บรรยากาศการเดินทางกลับบ้านสงการ

คุณผู้ชมพอจะมีบ้านต่างจังหวัดให้ผมไปหาบ้างไหมครับ

เขาเดินทางกันแล้วไม่ต้องรอทำงานมาสุดท้าย
แต่ว่าเมื่อคืนนี้บรรยากาศเบาหน่อยนะ

นี่คือถนนสายเอเชียแล้วก็ถนนผนโยธินนะครับ
กิโลเมตรที่สี่สิบแปดตะบนเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มุ่งหน้าสู่ต่างระดับบางปะอินนะครับ
เป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าไปเหนือใช่ไหม
ไปอีสานแล้วเดี๋ยวไปแยกกันอะ พบว่ารถเริ่มมีปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับ ครับ
แต่ก็ยังเคลื่อนตัวได้ดีแล้วก็ชะลอตัวเป็นช่วงไป
บริเวณถนนประหลโยธินขาออกกิโลเมตรที่หกสิบห้าตำบลลำไซอำเภอวังน้อย
บางจุดมีปริมาณรถเนี่ยสะสมนะครับบริเวณ ทางร่วมทางแยกต่าง
แล้วก็จุดบริการปั๊มน้ำมันนะครับถือว่าปริมาณรถยังปกตินะ
เมื่อคืนนี้นะอาจจะมีบางช่วงบ้างที่มีรถหนาแน่นแล้วชะลอตัว
ถ้ามีปริมาณรถหนาแน่นเมื่อไหร่ตำรวจทางหลวงโผล่ออกมาเลย
เขาจะโผล่ออกมาเลยมาทำอะไรมาเปิดช่องทางพิเศษให้ท่าน
แต่เวลาเปิดช่องทางพิเศษขับระวังระวังหน่อยนะครับ
เพราะท่านจะไปขับอีกฝั่งหนึ่งของรถที่สวนมา
ต้องระวังหน่อยนะฮะแม้ว่าเขาจะมีกลวยกั้นก็ตาม
เพื่อจะได้ระบายรถให้ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาได้สะดวกครับ

ช่วงผ่านอ่างทองขาขึ้นนครสวรรค์
รอยต่ออำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ผ่านจังหวัดอ่างทองนะครับสู่อำเภอชายโย
ไปยังรอยต่อจังหวัดสิงห์บุรี
จุดนี้ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมารถเริ่มหนาแน่นครับ

สามารถใช้ความเร็วได้ แปดสิบเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
แต่บางจุดก็มีการหยุดแล้วก็ชะลอตัวเป็นช่วง
เนื่องจากมีการก่อสร้างแล้วก็ทางเข้าออกปั๊มน้ำมันนะครับ

ปริมาณรถยนต์สะสมจะเพิ่มตัวมากยิ่งขึ้นครับ
ฝากเตือนด้วยนะใครต้องขับรถไกลเนี่ย
ตาล้าเพลียจอดแวะพักซะหน่อย
ที่ผมดูเนี่ยตำรวจทางหลวงเขามีห้องพักฟรีให้ด้วยนะ

มีสองร้อยกว่าหน่วยบริการสามร้อยสี่สิบสี่เตียงนะคุณผู้ชม
จองห้องพักผ่านระบบออนไลน์นะครับ
เขาจะมีเป็นเหมือนโครงการนี้เอาไว้ให้นะ
มีเตียงพักให้มีน้ำดื่มมีห้องน้ำห้องท่าให้ด้วยนะ

ก็เหนื่อยก็พักนะคะคิดจะพักคิดถึงตำรวจทางหลวงนะคะ